นางพินันโชติรสเสรณีค่ะ

เราก็ไปสัมภาษณ์มาเป็นความคิดเห็นของประธานกลุ่มอนุรักษ์การนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า
การกระทำแบบนี้เนี่ยมันดูถูกทำลายศักดิ์ศรีคนเมืองกาญ
และคนไทยทุกคนที่ร่วมกันรักษาผืนป่า

แล้วก็อยากจะฝากไปยังผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองนะคะ
ยังไงก็ทำให้มันเป็นความจริงออกมาเลยว่า
ถ้าผิดก็ต้องลงโทษใหญ่แค่ไหนก็ต้องลงโทษ
ตามกฎหมายและต้องลงโทษมากกว่าคนอื่น
เพราะว่าคุณทั้งรู้ คุณไม่ได้อดหยางนะ
คนที่เขาไปหาเห็ดหาอะไรน่ะ
เขาหาเห็ดเพื่อมาขายเพื่อมายังชีพ
เขาไปหาหน่อไม้เขาก็เพื่ออย่างชีพ
แต่นี่คุณน่ะร่ำรวยมหาศาลแล้วคุณไปไปยิงสัตว์

คุณเตรียมแม้กระทั่งแม่ครัวไปทำครัวอย่างเงี้ย
โอ้โหเราในฐานะคนเมืองกาญนะรับไม่ได้จริงๆ
เนี่ยค่ะก็บอกว่าโอ้โหที่อ้างว่าหลงป่าไม่เชื่อหรอก
เอาแม่บ้านเข้าไปทำไมหมายความว่ายังไง
ตั้งใจจะเข้าไปล่าสัตว์อยู่แล้ว
ไอ้การที่คุณบอกคุณหลงป่านะ
แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักระเบียบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เขาต้องให้เจ้าหน้าที่ถ้าคุณจะไปไหนต้องให้เจ้าหน้าที่นำ
อันเนี้ยนะเขาไปโดยพลการนะเขาไม่ได้ขอเจ้าหน้าที่นำเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ออกไปลาดเต้าลาดตระเวนอะเท่าที่รู้ก็เหมือน
เจ้าหน้าที่ไปลักษณะว่าคงจะเป็นห่วงว่าเขาจะโดนสัตว์
กัดเอาซะด้วยซ้ำสิกลายเป็นเขานั่นแหละไปทำร้ายสัตว์
เขามีแม่ครัวเข้าไปทำอาหารน่ะ
แล้ว ถ้าเกิดเขาเนี่ยนะเตรียมอาหารอาหารจากข้างนอกไปนะ
เขาต้องโชว์ถังน้ำแข็งถังพลาสติก
ที่เขาต้องบรรจุอาหารไปนี่เขาไม่โชว์เลย
เห็นแต่สัตว์ป่าที่เขายิงอะแทนที่ถ้าเกิดเขามีความรู้สึกว่าเออ
อันนี้เขาไม่ตั้งใจมานะเขาตั้งใจมาทำอาหารกินเอง
เขาก็ต้องมีถังน้ำแข็งซึ่งใส่เนื้อสัตว์จากเมืองเข้าไป
อันนี้แสดงว่าเขาตั้งใจไปหาเนื้อสัตว์ในป่านะ

คุณพินันเองก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะ
ว่าตอนที่เข้าไปภายในพื้นที่ป่าเนี่ย
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจค้นภายในรถ
ว่ามีอุปกรณ์ในการล่าสัตว์
หมายความว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนมีส่วนรู้เห็นไหม
ปกตินะเวลารถเข้าไปนะเขาต้องตรวจเช็คอาวุธ
แต่ว่านี่ทำไมปล่อยให้อาวุธเข้าไปได้ยังไง

เป็นทีนี้พอพอบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะอ้างผู้ใหญ่
ดิฉันเองก็ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
ที่การเนี้ยเขากล้าลงมือจับ
จริงถ้าเขาหลับตามันก็ผ่านไปนะ
เขากล้ากล้าจับจริงเนี่ยดิฉันก็ต้องนับถือใจนะ
คนที่จะสู้เนี่ยใหญ่โตมากแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็กล้าที่จะจับ
อันนี้ต้องให้ว่าเขา มีใจที่จะรักษา
สมกับที่เขากินเงินเดือนภาษีอากรของเรานะคะ
สุดท้ายนะคะก็ฝากเอาไว้บอกว่า
อยากจะให้ดำเนินการตรวจสอบอย่างโปร่งใส
แล้วก็ออกมาชี้แจงความคืบหน้าให้กับประชาชนเป็นระยะระยะด้วยนะคะ
ไม่ใช่เป็นข่าวใหญ่วันสองวันแล้วเงียบหายไป